คุณผู้ชมมีเด็กเด็กในปกครองไหมครับ สอนเด็กๆข้ามถนนเพราะว่าน้องๆ
ประสบการณ์ในการข้ามถนนยังน้อยอย่างข่าวที่ผมจะให้ดูนี้
คุณผู้ชมเห็นไหมฮะผมบอกแล้วว่าเด็กๆเนี่ยคือเขาประสบการณ์ในการข้ามถนนอย่างน้อยเนี่ยครับ เห็น เพื่อนตัวโตเดินไปก่อนหยุดอยู่ กึ่งกลางถนน อืม โอ้ โหหวาดเสียว เลยอะอืม

ตามไปเสร็จแต่ไม่หยุดไง ข้ามไปเลยแล้วโอ้โห
คุณผู้ชม เป็นอะไรไหมลูก โอ้คุณชายโพโสดเจ้าของกล้องหน้ารถเล่าบอกว่า เกือบทุ่มแล้ว ค่ะ
เกือบทุ่มครึ่งแล้ววันที่ยี่สิบหกตุลาคมดูพี่คิ้วเขาขมวดเลยนะ
คุณชายเขาชื่อชายนะพี่ชายเนี่ยบอกว่าจังหวะที่น้องตัวเล็กเนี่ยนะฮะออกมาเขากดแต่แล้วล่ะแต่ไม่ทันนะครับก็ชนไปน้องกระเด็นไปเกือบหกเมตรพี่ชายเล่าหน่อยสิ
เหมือนรู้ว่าเขาจะข้ามถนน

ชะลอรถอ่าชะลออยู่ในคลิปแหละผมก็ชะลอแล้วผมเบรกแล้วผมก็กวักมือบอกว่า
ข้ามได้อ่าข้ามได้จะเบรกให้ข้ามได้ ครับ
น้องอ้วนก็บอกเพื่อนว่าเฮ้ยไปเว้ยประมาณนี้น้องคนผอมก็วิ่งเลย
เออผมก็บีบแต่นะผมเห็นผมเห็นเขาก้าวจะวิ่งแล้ว
ผมบีบแต่แล้วไอ้เราก็ตกใจเพราะว่าเราคนปักมือเรียก
เฮ้ยข้ามได้นะ แต่ไม่คิดว่าคนหลังก็จะวิ่งไปอย่างนั้น
คุณผู้ชมอยากรู้แล้วใช่ไหมผมก็อยากรู้ว่าไอ้ตัวเล็กเป็นไงวะ
ลุงเบิร์ตเป็นห่วง คุณผู้ชมครับไอ้ตัวเล็กปลอดภัยดีฮะ
เห็นเป็นแบบนี้แต่ปลอดภัยดีใบหน้าก็มีผ้าพันแผลปิดเอาไว้นะครับ
เจ็บน้อยราวปฏิหารดีแล้วลูกแต่หนูต้องระวังนะลูกนะ
มีประสบการณ์ในการข้ามถนนแล้วนะชาวเน็ตก็ยินดีที่น้องปลอดภัยครับ
คราวหน้าระวังให้ดีนะฮะ คนขับรถเองก็อาจจะต้องเพิ่มความระมัดระวังด้วย
ระวังกันทั้งสองฝ่ายครับแต่เด็กสอนเด็กข้ามถนนหน่อยฮะ